พาคุณผู้ชมมาดูปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งนะคะ
หลังจากที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราช
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้วยังไม่เจอตัวเสียแป้ง
แต่ว่าในบรรดาลูกน้องที่มีส่วนช่วยในการพาเสียแป้งหลบหนี
ที่มีการถูกออกหมายจับก็ปรากฏว่าจับได้ครบทุกคนแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดในหนอนคนที่เป็นคนขับรถเก๋งซีวิกพาเสียแป้งหนี
ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้หลังจากหนีมากบดานอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นคุณผู้ชมค่ะนี่เลยตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมาน
กองบังคับการปราบรามไปล้อมแมนชั่นแห่งหนึ่งที่ตลาดศรีเมือง
อำเภอเมืองราชบุรีเพราะสืบทราบว่านายสุธิวัฒน์ขุนนรงค์หรือว่าหนอนทุ่งลาน
ลูกน้องเสียแป้งที่ถูกออกหมายจับรายล่าสุด
แล้วก็เป็นคนทำหน้าที่ขับรถรถเก๋งซีวิกสีดำพาหลบหนีเนี่ย
ตัวเองมากบดานอยู่ที่บ้านหลังนี้ค่ะก็ปิดล้อมและตะโกนเรียกนะคะให้ออกมามอบตัว
ถ้าไม่ออกมายอมมามอบตัวก็จะพังประตูเข้าไป
สักพักหนึ่งเนี่ยก็ออกมาพร้อมกับภรรยาด้วยนะคะอุ้มลูกอายุสามเดือนออกมา
ตำรวจคุมตัวค่ะไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรเมืองราชบุรีนะคะ
แล้วก็ส่งกลับไปดำเนินคดีที่นครศรีธรรมราชอันนี้เป็นช่วงที่ควบคุมตัวนะคะ
หนอนเนี่ยให้การบอกว่าขับรถเก๋งซีวิกสีดำพาเสียแป้งหลบหนี
อย่างที่เห็นในคลิปวงจรปิดจริงแต่ไม่บอกรายละเอียดว่าพาไปที่ไหน
หลังจากส่งเสียแป้งหนีเสร็จแล้วก็ให้ในโจ๊กเพื่อนสนิท
พาตัวเองหนีมาซ่อนตัวแถวตลาดแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดราชบุรีตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนที่ชุดสืบสวนจะทราบก็ปลอมตัวเป็นคนขายของ
เฝ้าติดตามจนมั่นใจว่าเป็นในหนอนก็เลยเข้าจับกลุ่ม
คือตำรวจก็แฝงตัวนะคะเป็นคนขายของ
เพราะทราบอาจจะได้เบาะแสมาว่าอยู่แถวตลาด
ก็เลยแฝงตัวเป็นคนขายของจนแน่ใจว่าเป็นนายหนอน
แล้วก็เกิดการจับกลุ่มเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
เสียแป้งกับนายหนอนเนี่ยนะคะความสัมพันธ์นะคะ
คือในหนอนปฏิเสธบอกไม่ได้เป็นมือขวาอย่างที่เป็นข่าวนะ
แค่รู้จักกันเท่านั้นรวมถึงตัวเองเนี่ยไม่ได้ค่าจ้างด้วย
เงินที่มีการโอนเข้าบัญชีหลังเกิดเหตุ
เขาเป็นคนเอาเงินเข้าบัญชีเอง
เป็นเงินค่าจ้างจากการทำงานไม่ได้เกี่ยวกับการช่วยเหลือเสียแป้ง
ขณะที่ภรรยาในหนอนอุ้มลูกนะคะขอความเป็นธรรมกับสื่อ
ยืนยันว่าสามีของเธอถูกเสียแป้งหลอกให้พาหนีนะคะ
โดยในหนอนเนี่ยถูกเสียแป้งไหว้วานให้ช่วยขับรถเก๋งพาไปทำธุระเท่านั้นค่ะ
แม่บอกว่าหลังจากลูกชายถูกจับก็โทรมาคุย
แล้วนะแม่ที่ราชบุรีแล้วก็วางสายไป
บอกก่อนหน้านี้ติดต่อลูกไม่ได้หลายวัน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าลูกไปอยู่ที่ราชบุรีค่ะ
ซึ่งตอนบ่ายเนี่ยนะคะตำรวจกองปราบรามคุมตัวในหนอน
เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มาถึงสนามบินนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
แล้วก็พาขึ้นรถตู้นะคะไปที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
พอมาถึงตำรวจคุมตัวในหนอนเข้าห้องควบคุมผู้ต้องหา
แล้วก็นำมาสอบสวนเพื่อสอบหาที่ซ่อนตัวของเสียแป้งนะคะ
ทางรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจโทธนาชูวงมาสอบปากคำด้วยตัวเองค่ะ
แล้วก็คุมตัวไปชี้จุดต่างในโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพราะฉะนั้นในคดีหลบหนีนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ออกหมายจับผู้ให้การช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนีรวมทั้งหมด
อย่างที่เห็นนะคะเจ็ดคนด้วยกัน รวมตัวเสียแป้งที่ตำรวจตามหาด้วยก็แปดนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นถูกจับแล้วคือคนที่ให้การช่วยเหลือเนี่ยเจ็ดคน
รวมในหนอนเมื่อวานนี้ก็ถูกจับครบหมดทุกคนแล้ว ในโรงหนังบ้างในอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ครับ อืม
แล้วก็นี่จับที่บ้านพักล่าสุดก็คือนายหนอนก็ครบหมดแล้วทุกคน
เหลือแต่ตัวเสียแป้งนี่แหละค่ะแล้วก็มีรายงานล่าสุดมาด้วยว่า
ตำรวจเตรียมออกหมายจับคนใกล้ชิดเสียแป้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
แต่ว่าตัวเสียแป้งนี่ก็ยังคงหลบหนีอยู่นะนะครับก็ยังไม่รู้อยู่ไหน

แล้วก็มีกระแสข่าวว่าอาจจะไปประเทศอื่นหรือเปล่าใช่ไหม